เปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบบนี้
ก็ใช่ว่าจะมีแต่ประเด็นดราม่าร้อน
หรือว่าข่าวเช้าของวงการบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เพราะว่ายังมีเรื่องราวที่น่ายินดีมาฝากกันด้วย
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
มีเรื่องราวยินดีที่เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการมีทายาทของคนดังในวงการบันเทิง
เตรียมตัดริบบิ้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
แต่จะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ธันวาคมข่าวดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็คือการต้อนรับทายาทคนแรก
หลังเคยแท้งลูกไปเมื่อสองปีก่อน
สำหรับนักแสดงและนางแบบสาวเอ๊ะซาสิการ
ที่ให้กำเนิดลูกชายหัวแก้วหัวแหวน

ดอมโดมินิกในวันส่งท้ายปีพอดิบพอดีค่ะ

และภรรยานางเอกสาวเบ้นพรชิตา

หลังใช้ความพยายามมานานกว่า สอง ปี

อวดข่าวดีลงอินสตาแกรมส่วนตัว
เผยภาพอัลเตอร์ซาวน์ทายาทคนแรก
เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ประเดิมปีลิง

ตามมาติดติดเตรียมเป็นคุณแม่ป้ายแดง

น้ำยาคุณสามีแมททิวดีนออกฤทธิ์
ก็มีข่าวดีรับต้นปีไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพอวดท้องน้อย
ที่กำลังมีเบบีอายุคัน สิบสอง สัปดาห์

ว่าเร็วนี้ในเดือนกรกฎาคม
ซึ่งก็เป็นกำหนดคลอดลูกคนแรกนั่นเอง

รวมถึงพี่น้องเพื่อนสนิทร่วมวงการ
ต่างก็พากันรีโพสต์ภาพดังกล่าว
พร้อมกับข้อความแสดงความดีใจ

และพลอยเชอร์มานที่โพสต์ข้อความว่า
มีหลานชายเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
ส่วนดาราสาวที่เตรียมเขาดาวน์ต้อนรับโซ่ทองคล้องใจ

ก็คือนักร้องอดีตเจ้าของฉายา
สาวน้อยมหัศจรรย์ทาทายัง
เตรียมให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องเรย์
ให้คุณสามีหมอฉัดอดุลได้ชื่นชม
เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ไปอีกหนึ่งครอบครัว
เดิมรับศักราชใหม่นี้อีกด้วยค่ะ